หน้าเหตุการณ์ที่มีแม่ของเด็กสิบสองขวบไปแจ้งความว่าลูกสาวนั้นถูกคนร้าย
ล่อลวงไปกระทำชำราวในตึกล้างแถวรามคำแหงนะฮะ
ล่าสุดก็จับกลุ่มตัวได้แล้วผู้ก่อเหตุก็คือบังนัดอายุสี่สิบสองปีครับ
บอกว่าลูกสาวถูกคนร้ายล่อลวงไปข่มขืนในอาคารร้างสูงเจ็ดชั้น
บริเวณถนนรามคำแหงเขตบางกะปินะครับ
ซึ่งจากการสืบสวนสอบสวนพบว่าคนก่อเหตุก็คือนายสำรวยจิตชื้น
หรือว่าบังนัดอายุสี่สิบสองปี
ต่อมาสารอนุมัติหมายจับในข้อหาข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
แล้วก็พรากผู้ยาวนี่คือหน้าตาของบางนัดนะครับ
ผู้บังคับการสายตรวจแล้วก็ปฏิบัติการพิเศษ
รายงานว่าสามารถจับกลุ่มบางนัดได้แล้ว
หลังพบว่าได้กลับไปกบดานอยู่ที่เพิงพักไม่มีเลขที่ครับนี่ภาพขณะที่เข้าไปจับกลุ่มอยู่ที่ชุมชนบึงสำราญย่านนวมินทร์ยี่สิบหกแยกหนึ่งเขตบึงกลุ่มนะครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าชุมชนเป้าหมายย่านรามคำแหง ก็จับได้เมื่อกลางดึกของวันเสาร์ที่ผ่านมาต่อเนื่องเช้าวันอาทิตย์นะครับ
เบื้องต้นจากการสอบสวนบางนัดสารภาพยอมรับได้ก่อเหตุจริงเนื่องจากว่าเสพยาเข้าไปจนมีอารมณ์ทางเพศ
ประกอบกับเขาเนี่ยรู้จักกับแม่ของเด็กมาก่อนและตัวเด็กเองก็รู้จักกันมาก่อนนะครับ
รู้จักกันอย่างดีก็เลยล่อลวงอ้างว่าจะพาไปซื้อขนมก่อนจะพาไปตึกร้างแล้วก็ไปก่อเหตุ
แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อต้องรอให้พนักงานสอบสวนสอบประคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
ขณะที่ผลการตรวจสอบประวัติพบว่าบังนัดเนี่ยนะฮะ
เป็นผู้ต้องหาที่มีหมายจับติดตัวมาสองหมาย
ก็มีคดีรักทรัพย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในพื้นที่สนสายไหมแล้วก็มีนบุรี
และอดีตก็เคยถูกดำเนินคดีข้อหายาเสพติดมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และ สองพันห้า
ในพื้นที่สนโชคชัยโคครามและบึงกลุ่ม
หลังจากการแถลงข่าวตำรวจก็คุมตัวบางนัดขึ้นรถให้กับพนักงานสอบสวนสนหัวหมาก
รับตัวไปสอบสวนนะแล้วก็วันนี้จะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
ก็คือเป็นตึกร้างเจ็ดชั้นที่พาน้องนั้นไปกระทำชำราวนั่นเองนะครับ